คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเพาะปลูกกันบ้างช่วงนี้
คือเข้าหน้าฝนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ย
เพราะปลูกทำนาเก็บเกี่ยวหรือว่าปลูกพืชปลูกผลไม้เนี่ย
กำลังทำได้ดีเป็นช่วงดีเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ชาวบ้านที่อำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่นเขาก็ร่วมกันในการทำบุญหมู่บ้าน
ก่อนฤดูการเพาะปลูกด้วยวิธีการโยนหินปลุกเสกขึ้นหลังคา
ในการทำไมคุณรู้ไหมไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากครัวเรือนนะครับ
โดยเจ้าอาวาสวัดศรีชมชื่นพร้อมพระสงฆ์จำนวน สิบเก้า รูปนะฮะสวดมนต์เย็น
ติดต่อกันสามคืนแล้วคุณ
ก่อนที่จะทำพิธีทำบุญเลี้ยงพระ
เนื่องในโอกาสที่จะเริ่มเข้าสู่ฤดูการทำนา
ซึ่งมีชาวบ้านหนองบัวบานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ก็พากันนำทั้งอาหารคาวอาหารหวาน
ไปร่วมทำบุญกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
พร้อมทำกระทงหน้าวัวที่ทำจากกาบกล้วย
อาหารคาวหวานปลาเจ้าปลาร้าข้าวเหนียวย่างไฟ
พร้อมกับตัดเล็บมือเล็บเท้าใส่ลงไปด้วยครับคุณ

ก็นำก้อนหินก้อนกรวดขนาดเท่าหัวแม่มือเมื่อสักครู่นี้

เพื่อการปลุกเสกประพรมพรามพระพุทธมนต์ด้วยนะครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่นาวาดวงโนแสนบอกว่า
ประเพณีทำบุญหมู่บ้านหรือทำบุญเลี้ยงบ้านของชาวบ้าน
บ้านหนองบัวบานมีมาตั้งแต่รุ่นบรรพบรุษ
ทำการสืบสารต่อกันมาจนรุ่นลูกรุ่นหลานนะฮะ
โดยมีความเชื่อว่าการทำบุญเลี้ยงบ้านนั้น

เชื่อกันว่าฟ้าฝนจะตกต้องตามฤดูกาล
ไม่มีลมพายุหรือภัยจากธรรมชาติ

ก็จะนำกลับไปที่บ้านโดยนำไปโยนขึ้นหลังคา
มีความเชื่อว่าเสียงก้อนหินกระทบหลังคา
จะทำให้พูดผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ภายในบ้าน
ตกใจกลัวหนีไป
แล้วก็ถือเป็นการสร้างความร่มเย็นให้กับบ้านของเราอีกด้วย
เอาหินมาทำพิธีพระท่านก็ประพรมน้ำมนต์
เสร็จนี่พระท่านก็โยนเป็นเลิกเป็นชัยก่อนเลย
โยนขึ้นหลังคา แต่ขออย่าก้อนใหญ่นัก ค่ะ และก็หลังคาจะต้องไม่เป็นกระเบื้อง ใช่ฮะไม่งั้นอาจจะแตกได้นะครับ แต่ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลือกหินก้อนเล็กหน่อยนะครับ แล้วก็ในการโยนขึ้นไป ส่วนธงหน้าวัว
ก็จะนำไปวางยังทางสามแพร่ง
เพื่อให้สัมภเวษีหรือวิญญาณเร่ร่อน
ได้มากินได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล
ที่เราอุทิศไปให้นั่นเองนะครับ

ดูแตกต่างดีด้วยดูแปลกดีด้วยนะคะ